ไม ปาดแล้วแค่จอดแค่ นั้นนะ วะ มึง ปาดแล้วมึงค่อยจอดแค่นั้นน่ะ ผมก็ดี
มึงตกหน้ากูแล้วมึงก็ต่อ
แล้วมึงตะดาวมึงก็เว้ย

ถ้าล้นล้นนะกูเรียบประกันนะ

แล้วผมก็ขับรถเขาก็ตาม พอผมเอะใจว่าเขาตามไม่ตามผมก็เลยจอดตรงร้อยหกเจ็ดสี่ เขาก็เลยออกขวาแล้วก็ตบหน้าอืมแล้วก็พอมีปากเสียงกันใช่ มีผมแค่บอกไม่ได้ด่าแบบนั่นนะผมแค่บอกอาจารย์แล้วนักหนาวะแค่นั้นเอง ไม่ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่า ใแล้วเรามีการตะโกนด่าเขาไหมครับ อ๋อแล้วเขาได้ยิน อ๋อแต่เขาอ่านปากใช่ไหม หลังจากนั้นเราขับรถออก กลับรถเหรอ ช่ ก็ออกมา ยูเทิร์นกลับบ้าน พอถึงร้อยเจ็ดสี่อะผมก็เอะใจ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
โมงนั้นอะ คือผมพูดเองแล้วเขาบอกว่าผม ปาดหน้าทำไมเขาก็ยังยืนยันว่าเขา เปิดไฟขอแล้วแต่ทั้งที่เขาเปิดไฟขอแล้วมันกระชั้นชิดมากเลยครับมันกระชิดเลยอะอ่าแล้วเขาให้ผมมาขอโทษเขาซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าเอ้ยให้ผมขอโทษได้ไง คุณผิด เขายืนยันว่าเขาก็ถูกไงอืมจน เลยไฟแดงมา เขาก็เลยเหมือนว่าผมด้วยอายุเขา
ผมผิดเองไงตรงนั้นอะผมมีอารมณ์ยั่วยุไงผมเขาก็เลย ตัดหน้าแล้วก็เบรกให้ผมกับชนตูดเขาแล้วก็ลงมาเจรจาทะเลาะกันแล้วก็ ตอนนั้นผมผิดเพราะว่าผมเริ่มต่อยผมก็เพราะว่าเขาเขาปีเข้ามาเลยไงผมก็สัญชาตญาณนะพี่โมโหด้วยใช่ไหมก็เลยต้องลงมือก่อน เขาเริ่มต่อยเราก่อนครับ แล้วสิ่งที่เขาทำกลับมาคือเขาทำยังไงครับ แล้วก็สวนกันมาเหมือนกันก็คือผมตั้งไว้ใช่ไหมเขาก็กลับ
ตอนนั้นก็คือไม่รู้ว่าเขามีอะไรนะสนับมือ
เราเห็นว่าเขาใส่สนับมือ ตอนนั้น เหมือนไม่แน่ใจเพราะเขาเดินมาใช่ไหม
เราเห็นว่าเขาเหมือนเขากำอะไรมาใช่ไหมแต่ไม่เห็นว่าเขาเป็นสมัครมือ
เข้าไปข้างหลัง แต่เหมือนว่าเขาถืออะไรมาตอนนั้น
รู้สึกว่ามันหนักอะพี่มันโดนแบบแรงมากอะมันหน่วงแบบ
ถ้าหมัดมันปกติใช่ไหมโดนศีรษะเราเขาต้องเจ็บมากกว่าเราเด็ก
แต่นี้ผมกลับว่ามันหนัก อืมแล้วรู้สึกว่าอีกพอทีที่ตรงเนี้ย
เลือดเราเริ่มไหลแล้วแฟนแฟนเห็นว่าเขามีเหล็กที่มือ อ่า
ถึงรู้ว่าแล้วก็มีพยานตรงนั้นเขาบอกว่าเขาจะบอกว่า

แต่ พี่มอไซค์ก็บอกว่าผมปาดหน้าเขา นะครับ
แล้วทีนี้ก็คือว่า แล้วทีนี้ผมก็จอดป้ายรถเมล์ไม่ได้
ก็คือผมได้เลยไปป้ายรถเมล์ไปแล้วถ้าผมจอดตรงตรงนั้นตำรวจ
ถ้ามีตำรวจมาเขาก็จะจับผมสิเพราะมัน
มันที่ห้ามจอด ใช่ไหมนะครับเพราะว่าผมได้ยินด่าผมแหละ
เขาด่าผมเลย ผมก็ยูเทิร์นรถกลับไป แต่ไม่ได้ตามเขานะ
ผมก็หาผู้โดยสารไปเรื่อยแหละ ก็เปิดไฟว่างหา
ผมไม่ได้ใส่สนับมือครับผมผมไม่ได้มีการที่จะไปต่อยเขานะ
ผมบอกว่าพี่พี่ด่าผมพี่ก็ขอโทษผมสิ ใช่ไหมล่ะครับ
เขาก็บอกว่าพี่พี่ผิด พี่ก็ควรที่จะขอขอโทษผมสิ
แล้วทีนี้ก็โวยวายกันอยู่พักนึงเขาก็ต่อยผมเลย
ผมก็ต่อยคืน ผมเจ็บตามตัวครับแล้วก็เจ็บตามคิ้วครับ แล้วเราเจ็บตรงไหนบ้างไหม
แต่ตอนนี้มันหายแล้วครับเมื่อวานมัน
แต่เรายืนยันว่าไม่ได้ใส่สนับมือใช่ไหมครับ ผมนะ
ไม่ไม่เขาเขาไม่เขาไม่เขาไม่ได้ว่าใส่หมวกกันน็อกทุบตีหรอกเขาถือหมวกกันน็อกอยู่
คือเขาใส่หมวกใช่ไหมเขาเขาต้องถอดออก
นี่เขาก็ตีผมผมก็ต่อยคืน
ให้ครับให้ ให้อภัยครับที่เขาขอโทษ แต่แค่มองย้อนกลับมาว่าถ้าตอนนั้นเขาขอโทษแต่แรก อ่าให้อภัยกัน อืม

มีเรื่องกันแต่ว่าบางทีถ้าพี่ขับรถ

แม้พี่จะบอกว่าพี่เปิดสัญญาณแต่สัญญาณของพี่มันกระชั้นกระชิดถึงแบบ

โอเคพี่ผมขอโทษพี่ด้วยกันครับที่ผมผิดนะครับ ขอโทษพี่